ตั้งแต่มีโรคโควิด สิบเก้า เนี่ยถือว่าเป็นโรคอุบัติใหม่ที่สะเทือนไปทั่วโลกเลยนะคะ

ผลกระทบอย่างที่คุณเห็นเนี่ยคุณทัศนัยเล่ามาเนี่ยเป็นผลกระทบส่วนหนึ่ง
ทีนี้ย้อนกลับไปคนไทยแรกเลยที่ออกมาบอกว่าตัวเองติดโรคโควิด สิบเก้า
แล้วทำให้สังคมเนี่ยตื่นตัวมากขึ้น คนสาธารณะคนนี้แหละค่ะ
คุณแมททิวดีนคุณลิเดียนะคะย้อนกลับไปตั้งแต่สิบสามมีนาคมที่ผ่านมา
คุณแมททิวดีนออกมาไลฟ์สดเลยบอกว่าตัวเองเป็นโรคโควิดสิบเก้า
หลังจากนั้นประชาชนคนไทยค่ะเริ่มรู้สึกว่าไอ้โรคนี้มันใกล้ตัวมากขึ้นทุกวัน
ทุกวันทุกวันนะคะหลายคนหันมาดูแลตัวเองมากขึ้นใส่ใจแล้วก็ศึกษาหาความรู้กับโรคอุบัติใหม่เนี่ยมากขึ้น
ล่าสุดค่ะคู่รักคู่นี้เป็นข่าวดีนะคะเพราะว่ารักษาตัวมานานกว่าสามสิบวันกลับบ้านได้แล้วค่ะ
ผลออกมาเป็นลบนะคะเป็นเนกาทีฟแล้วแต่ยังคงต้องทำตามแพทย์สั่งนะคะยังคงต้องทำตามแพทย์สั่ง
หลังจากที่คุณลิเดียแล้วก็คุณแมททิวดีนะคะ
รักษาตัวจากการติดเชื้อโรคโควิดสิบเก้าอยู่โรงพยาบาลร่วมเดือน
แล้วก็ให้ลูกทั้งสองคนอยู่กับตากับยาย
คุณจำได้ไหมก่อนหน้านี้คือคุณลิเดียเนี่ยโอ้โหคิดถึงลูกมาก
ถึงขั้นเอาเสื้อผ้าของลูกมากอดมาดมมาหอม

เรามีลูกเข้าใจหัวอกนะ
ใช่เป็นเสื้อผ้าที่น้องใส่แล้ว
แล้วคุณแม่ก็เอามากอดในช่วงที่รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล

ใช่ นี่นี่ค่ะคุณผู้ชมทั้งคู่เนี่ยได้เขียนนะคะหลังจากที่ออกจากโรงพยาบาลแล้ว
ยังเขียนข้อความเรื่องของข้อความที่ควรปฏิบัติ
ที่คุณหมอแนะนำสำหรับคนที่รักษาหายแล้ว
แล้วก็กลับไปบ้านรวมไปถึงประชาชนทุกคน
นั่นก็คือควรใส่หน้ากากอนามัยอย่างต่อเนื่อง
ล้างมือด้วยสบู่บ่อยระวังน้ำลายน้ำมูกและอุจจาระ

และช่วยให้บุคลากรทางการแพทย์ทำงานได้ง่ายขึ้น
โดยหลังจากที่คุณลิเดียคุณแมททิวได้มีการโพสต์ข้อความนี้นะคะ
แน่นอนว่าเพื่อนดาราเนี่ยก็มาร่วมแสดงความยินดีกันเยอะเลยนะคะ
ประชาชนคนทั่วไปที่รอลุ้นว่าสองคนเมื่อไหร่จะหายสักที
หลายคนบอกว่าลุ้นจนเหนื่อยที่สุดทั้งคู่นะคะได้ออกจากโรงพยาบาลแล้วค่ะ
ตั้งแต่ สิบสาม มีนาคมที่ผ่านมาเป็นวันที่คุณแมททิวดีนนะคะ
ออกมาบอกว่าตัวเองเนี่ยติดโรคโควิด สิบเก้า เพราะ ไปเป็นพิธีกรที่สนามมวยลุมพินี
มาคุณลิเดียก็ไปตรวจพบว่าติดเชื้อโรคโควิดสิบเก้าเช่นเดียวกัน
ก็คือ สิบหก มีนาคมนะคะตอนแรกทั้งคู่แยกกันรักษานะคะ
มาในวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมทั้งคู่ได้เข้ารับการรักษาด้วยกัน
รักษาร่วมกันนะคะหลังจากที่แยกกันมาเป็นอาทิตย์
ซึ่งตอนนั้นผลก็ยังเป็นบวกทั้งคู่มีอาการแตกต่างกัน
คุณลิเดียเนี่ยไวรัสลงปอดต้องเข้าห้อง ไอ ซี ยู หลังจากออกจากห้อง ไอ ซี ยู แล้ว
ก็ออกมารักษาตัวต่อค่ะ สามสิบเอ็ด มีนาคมทั้งคู่ยังคงรักษาตัวอยู่ด้วยกัน
แต่อาการดีขึ้นตามลำดับแต่ว่าผลการตรวจเนี่ยก็ยังเป็นบวกค่ะ
ดีขึ้นแต่ก็ยังเป็นบวกนะคะทั้งคู่ได้โพสต์คลิปเล่าการรักษาแบบละเอียด
ให้กับสาธารณชนได้รับทราบแล้วก็เป็นข้อมูลด้วย
จนกระทั่งสามเมษายนผลตรวจก็ยังคงเป็นบวกค่ะ
แต่คุณหมอบอกว่าเชื้อมันลดน้อยลงแล้วนะคะ
ยังคงต้องรักษาอยู่สักประมาณ สามถึงสี่ สัปดาห์ นับจาก สาม เมษายนนะคะ
บวกมาตอนแรกคิดว่ายังคงต้องรักษาตัว สามถึงสี่ สัปดาห์
แต่ปรากฏว่า สิบแปด เมษาได้ออกจากโรงพยาบาลแล้วค่ะ
ต่อมาในวันที่ แปด เมษายนนะคะทั้งคู่โพสต์คลิปบอกบอกว่าผลตรวจยังเป็นบวก
คิดถึงลูกมากแล้วก็คุณหมออนุญาตให้ถอดหน้ากากอยู่ด้วยกันแล้ว
คือตอนแรกทั้งคู่ยังคงต้องใส่หน้ากากแม้ว่าจะ รักษาตัวอยู่ด้วยกัน
คุณหมอบอกว่าถอดหน้ากากได้ไม่ติดต่อกันเองแล้วจ้ะ
บอกว่าคุณหมอให้ลุ้นรอว่าผลตรวจครั้งต่อไปจะเป็นลบแล้วก็หายดีหรือเปล่า
จนกระทั่งวันสงกราน สิบสาม เมษายนนะคะผลตรวจทั้งคู่ก็ยังคงเป็นบวกค่ะ
คุณหมอออกมาระบุว่าเคสของคุณลิเดียกับคุณแมททิวดีนเนี่ยเชื้อเนี่ยมันตายแล้ว
แต่ยังมีซากไงซากของเชื้ออยู่ผลก็เลยออกมาเป็นบวกนะคะ
แล้วล่าสุดเมื่อวานนี้ คุณลิเดียกับคุณแมททิวโพสต์บอกว่าหายป่วยแล้ว
รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลทั้งหมด สามสิบเจ็ด วัน อันนี้ของคุณแมทธิวดีนนะคะ
ส่วนคุณลิเดียรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลทั้งหมด สามสิบสี่ วัน
อย่างที่บอกไปอย่างที่บอกไปโรคนี้เป็นแล้วรักษาหายนะคะ
แต่ว่ายังคงต้องกักตัวตามคุณหมอสั่งนะคะสิบสี่วัน
ต้องยอมรับว่าการออกมาโพสต์ของคุณแมททิวในวันนั้นนะ
สะเทือนวงการหลายวงการ ทั้งวงการบันเทิง แล้วก็วงการมวย ใช่ ค่ะ
เพราะว่าคนใกล้ชิดกับคุณแมททิวระหว่างที่ยังไม่ทราบผลเนี่ยเยอะมาก
ใช่ หลายคนบอกว่ายกให้คุณแมททิวเป็นฮีโร่เลยนะ
กล้ามากที่จะออกมาบอกว่าตัวเองติดโรคโควิด สิบเก้า

แล้วกรณีของทั้งสองคนก็ถือว่าเป็นกรณีเคสตัวอย่างที่
ให้การรักษาค่อนข้างที่จะนานด้วย
เพราะว่าอย่างที่บอกไปโรคนี้เป็นโรคอุบัติใหม่
ก็จะมีหลาย การรักษาเนี่ยที่แตกต่างกันออกไปแต่ละเคสด้วยนะคะ